พาคุณผู้ชมมาดูเรื่องแปลกที่จังหวัดอุดรธานีนะคะ
ที่ว่าแปลกเนี่ยเขาบอกว่ามีลักษณะควันเหมือนควันบุหรี่เลยนะ

พุ่งออกมาจากกิ่งของต้นข่อยที่บ้านหลังหนึ่งเนี่ยนะคะ
เจ้าของเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันออกมาได้ยังไง

เนี่ยเห็นควันไหมคะเมื่อสักครู่เนี่ยเดี๋ยวเนี่ย

เนี่ยเห็นควันค่อยพ่นออกมาแบบนี้เป็นระยะระยะ
เธอบอกว่าเธอก็งงเหมือนกันนะตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร
แต่อยากให้นักวิทยาศาสตร์มาพิสูจน์เหมือนกัน
คือมองเธอมองไปในทางวิทยาศาสตร์นะคะ
เจ้าของบ้านเนี่ยนะคะเขาบอกว่ายอมรับว่ารู้สึกแปลกใจ
ชื่อว่านางสาววิริยาคำแสนโคตร
แปลกใจมากเลยว่าไอ้ควันคล้ายควันบุหรี่ที่มันพุ่งออกมาจากต้นข่อยเป็นระยะเป็นระยะเนี่ย

จุดเริ่มต้นก็คือเธอเหลือไปเห็นควันเนี่ย
ตอนที่นั่งกินข้าวกับแม่อยู่บนแคร่ข้างต้นข่อยนี้
หลังจากนั้นก็เรียกเพื่อนบ้านมาให้ดูนะคะ
เพื่อนก็เพื่อนบ้านก็เห็นเหมือนกันเลยเพราะมันออกมาเป็นระยะ
ขณะนี้ตัวเองก็ยังไม่ทราบเลยว่ามันออกมาได้อย่างไรนะคะ

เหมือนเหมือนหมอกเหมือนอียังประมาณเนี้ยค่ะ เหมือนเหมือนเหมือนคน จ้า เหมือนคนพ่นเหมือนคนพ่น เอ่อพุ่ง
เหมือนคนอันดูดบุหรี่แล้วก็เป่าควันประมาณนี้แหละจ้ะ อ๋อ

จ้ะ บ่ บ่ได้ไหลมาต่อเนื่อง แต่ว่ามันไหลจุดนี้แหน่จุดนั้นแหน่

ซอยจ้ะ หนูก็งงๆคือกันอ๋อ
อย่าว่าแต่เจ้าของบ้านนั่นงงเลย
แต่มีคุณผู้ชมถามว่ามีเลขที่บ้านไหมฮะ
ไม่ได้บอกมาบอกแค่เรื่องมหัศจรรย์นี้นะคะ
ผู้เท่าผู้แก่ในหมู่บ้านเนี่ยเขาบอกว่าต้นข่อยเป็นต้นไม้ที่มีรุกขเทวดาสถิตอยู่ตามความเชื่อโบราณ
แต่สาเหตุทางหลักวิทยาศาสตร์ตอนนี้ยังไม่มีใครทราบ
เจ้าของบ้านบอกว่าก็อยากให้เหมือนกันนะอยากให้ผู้เชี่ยวชาญเข้ามาพิสูจน์หน่อยว่ามันเกิดขึ้นจากอะไรนะคะ
แต่นักเสี่ยงโชคไม่รอนักวิทยาศาสตร์แน่นอนนะคะ

พกข้าวพกของกันไปมีทั้งแป้งมีทั้งทูบมีทั้งเทียนพวงมาลัยไปครบนะคะ
พักหนึ่งจะผ้าหลากสีจะถูกเอาไปพันแล้วก็มีของไปวางบูชาไว้
นี่เป็นความแปลกเอามาให้ดูที่อุดร